ดราม่ากรุบกริบกรุบกริบนะคะสำหรับคนนี้เลยนะคะกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ค่ะ
มีโดนโยงลากเข้าไปเอี่ยวด้วยนะคะสำหรับดราม่าปูปายาแล้วก็ดีเจมะตูมนะคะ
ล่าสุด ล่าสุดก็ออกมาเคลียร์แล้วนะคะ
หวังว่าแฟนๆคงจะเข้าใจแม่กุ๊บกิ๊บมากขึ้นนะคะ ก็เลยขอเปิดเผยเรื่องน่ารักน่าลุ้นบ้างดีกว่านะ
สำหรับกุ๊บกิ๊บเนี่ยตอนนี้กำลังปฏิบัติภารกิจปั๊มเบบีมาเป็นน้องของน้องเป่าแล้วนะจ๊ะ
ตกลงเนี่ยตอนนี้สำเร็จรู้ล่วงไหมแล้วลูกสาวแล้วก็สามีตอนนี้เขาอยู่เมืองไทยแล้วนะ

เขายังทำไม่ติดเลยอะมันยังไม่ได้เลยแล้วเราก็ไม่ค่อยมีเวลา
เพราะว่าน้องเป่านั้น ก้าวไก่ชีวิตเรามากช่วงนี้เขาได้อยู่ยาวเพราะว่าตอนนี้เขาเลือกบทละครอยู่
เขาก็เขาก็เลยเลือกก่อนแล้วก็เดี๋ยวดูเดี๋ยวเนี่ยหลังจากเนี้ย
เดี๋ยวอีกสักพักนึงต้องไปแล้วธรรมชาติทุกอย่างต้องธรรมชาติ
สามีเพิ่งยี่สิบเจ็ดเราต้องธรรมชาติเมื่อเมื่อไหร่ก็ได้เอาเมื่อพร้อมอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเราไม่มีเลิกไม่มีอะไรอย่างตอนเป่าเราก็ไม่มีเลิก
คลอดเลิกอะไรเราก็ไม่ได้ดูอะไรเลย
แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้คลอดประมาณปีหน้า
จริงไม่ท้อบางวาบก็มีแบบอยากมีลูกคนเดียว
คือแบบฟิลกิ๊บเป็นแบบรักเป่ามาก
โอ้มีสักสองคนกำลังน่ารักแล้วได้ติดตามไปทั้งครอบครัวเลยนะจ๊ะ
ใช่เป่าเองก็อยากมีน้องซ้อมร้องซ้อมเล่นกับน้องไว้ก่อนแล้วนะ